คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะไปดูที่ภูเก็ตกันหน่อยนะ

ที่เป็นโซนที่เขาบอกว่า
รวมสถานบันเทิงยามค่ำคืนเอาไว้เยอะมาก

เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันสองคืนติดเลยค่ะ

เห็นไหมคะในคลิปเนี่ยลุมทำร้ายผู้ชาย
ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ชาวบ้านก็พยายามตะโกนห้ามไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ
ทุกคนก็ห้ามนะคะแต่ว่าชายจุ่มชายชุดดำเนี่ยก็ไปรุมทำร้ายผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติ
เขาบอกว่ามีการโพสต์คลิปนี้นะคะลงในเพจเฟซบุ๊คโหดจังจังหวัดภูเก็ต
แล้วก็บอกว่าให้ตำรวจภูเก็ตช่วยตรวจสอบหน่อย
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ต
พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงบอกว่า
คือตำรวจเนี่ยเขาไปที่ที่เกิดเหตุ
ตรงนี้คือหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งอยู่ในซอยบางลา
โซนที่เป็นสถานบันเทิงเยอะๆนั่นแหละที่ป่าตองภูเก็ตนะคะ
เป็นถนนคนเดินนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติก็ไปกันเยอะ
มันมาจากการที่สามีภรรยาชาวเบลเยี่ยมเนี่ยเขาทะเลาะกัน
คือสามีภรรยานักท่องเที่ยวเขาทะเลาะกันแล้วคนเห็นเหตุการณ์เข้าใจผิด
คิดว่าผู้ชายทำร้ายผู้หญิงก็เลยเข้าไปช่วยผู้หญิงค่ะ
ซึ่งไม่รู้ว่าจริงแล้วเนี่ยเขาทะเลาะกับสามีเขาอยู่
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวสูงอายุเห็นท่าไม่ดีค่ะ
ก็ไปตามกาดของสถานบันเทิงอีกแห่งหนึ่งมาช่วย
แล้วก็เลยเป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละ
คือคนที่มาเนี่ยก็มาช่วยผู้หญิงแต่จริงแล้วเขาเป็นสามีภรรยากัน
เนี่ยค่ะตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์หนึ่งที่ก็อยู่ในโลกออนไลน์แล้วล่ะ
ตอนนี้จากจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ ซอยเดียวกัน ซอยเดียวกัน
ซอยบางลาคือตรงนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวขี่บิ๊กไบท์
อันนี้คือทำให้คนแถวนั้นเขาเดือดร้อนรำคาญ
อันนี้ชาวบ้านกับตำรวจเขาเข้าไปห้าม
แต่นักท่องเที่ยวไม่สนใจแล้วผลักเขาออกมาค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์เลยเข้าไปตะลุมบอลกันค่ะอย่างที่เห็น
อันนี้ก็นักท่องเที่ยวขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังนะคะ

เขากำลังอยู่ระหว่างตรวจสอบ

มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสองวันติดไงฮะ

แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเพราะว่ายังไม่ได้มีการแจ้งความค่ะ ไปทำชั่วใส่เขา

จัดระเบียบให้ครอบคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุ